คลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร
แซงเส้นทึบจะเป็นอย่างไรไปดูกันก่อนเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเราวงกลมสีแดงเอาไว้
พี่ที่เขานั่งขับเนี่ยก็ซิ่งเต็มที่แหละออกไปด้านขวานะคะ

คือบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้นะมันเป็นรถวอนเวย์แบบนี้
ต้องรู้อยู่แล้วว่ารถจะต้องสวนมา ใช่
เส้นทึบก็คือห้ามแซงนะคะคุณผู้ชมคะ นะคะ

ใช่นะคะ คลิปนี้ก็เผยแพร่โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก

เกิดเหตุที่บริเวณเนินขึ้นเขาเส้นทางไปวัดพระธาตุพนม
จากจังหวัดขอนแก่น จะเห็นว่ารถเก๋งสีดำเนี่ย
พยายามจะแซงรถคันหน้าแต่ยังแซงไม่พ้นค่ะ
ก็มีรถกระบะขับสวนทางมาพอดี
ทำให้กระบะคันนี้เนี่ยต้องหักหลบกระทันหันเอียดเลย
เสียหลักพุ่งชนรถยนต์สีขาวเข้าเต็มลำ
เหวี่ยงทำให้คนในรถกระบะกระเด็นออกนอกตัวรถเลยนะคะ
ร่างลอยตกถนน ซึ่งขณะที่รถซึ่งบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ย
เหยียบเบรกเอี๊ยดก็รอดจากอุบัติเหตุไปได้อย่างบุดหวิดค่ะ
คนในโลกออนไลน์นะคะก็ชมคลิปแล้วก็แสดงความคิดเห็น
จารณ์ถึงเหตุการณ์นี้บอกเลยว่ารถเก่งสีดำไม่เคารพกฎจราจร
แซงบริเวณเส้นทึบห้ามแซงทำให้คนขับรายอื่นต้องเดือดร้อน
เป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนในการเคารพกฎจราจรกันด้วยนะคะ
เพราะว่ารถที่แซงเนี่ยเบี่ยงขวาไปข้างทาง
แต่รถที่เขาสวนทางมาตามทางของเขาปกติก็เลยหลบขวาเหมือนกันไป

คือทุกคนขับมาปกติยกเว้นคันสีดำนี่แหละค่ะ
แล้วคันสีดำดันหลบได้ไงหลบไปไหลทางได้

ฝากไว้ด้วยบางครั้งคิดว่าเราจะเร็วแบบนิดเดียวไม่เป็นไรนะ
แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดได้เสมออย่าทำนะคะค่ะ